คุณผู้ชมค่ะหลายบ้านน่าจะพอมีกันบ้างแหละ

คุณนายขวัญคะเคยเจอปัญหาแม่บ้านที่บ้านบ้างไหม?

มาอย่างนี้แสดงว่าน่าจะเจอแต่ไม่ต้องเล่า

มา มาเจอแม่บ้านบ้านนี้หน่อยเป็นไง
จ้างไม่ทันกี่วันโอ้โหยกเขาหายเป็นล้านเลยคุณผู้ชม
ให้ไปดูสภาพบ้านกันหน่อยแหม
เจ้าของบ้านบอกเจ็บใจเหลือเกิน
ช่วงปีใหม่ด้วยแทนที่ฉันจะได้ยิ้มรับปีใหม่นี้นะคะ
โอ้โหแต่ดูสภาพบ้านก่อน
คือข้าวของกระจัดกระจาย
คือดูก็รู้ว่าถูกลื้อค้นนะคุณผู้ชม
ประตูบ้านเขาเนี่ยถูกงัดจนเป็นรอยเลยนะ

น็อตที่ยึดกับประตูง้างออกเรียบร้อยในบ้าน
ค้นคุณดูสภาพประตูเนี่ยโอ้โหเห็นชัดเลยว่านี่คือ
โดนรื้อโดนงัดโดนแงะนะคะ

มีมีดปลายแหลมด้วยแล้วก็สากตกอยู่ที่พื้นนะคะ
สินถูกขโมยไปคิดเป็นมูลค่านับล้านบาทคุณผู้ชม
คือบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอพนมสารคามฉะเชิงเซาคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณธรรมจารีลิ้มสุวรรณหรือว่าคุณนายเจี๊ยบ

พอดีว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยนะเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
บอกว่าช่วงปีใหม่นี่นะแม่บ้านคนเดิมของเธอขอลาพักผ่อน
ช่วงวันที่สองถึงวันที่สี่มกราคม
เธอบอกว่าเทศกาลก็เข้าใจอยู่อยากจะพักก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเธอพักเธอหาคนมาแทนเธอได้ไหมล่ะ
แม่บ้านบอกจัดให้ทางด้านแม่บ้านก็เลยแนะนำ
นางธัญลักษณ์สะปัญญาหรือว่านางเกดเนี่ย
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยอายุสี่สิบเจ็ดปีแล้วนะ
นี่คือผู้ก่อเหตุค่ะคือจ้างมาดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียงของคุณเจี๊ยบ
จ้างวันละห้าร้อยบาทแล้วแม่บ้านคนที่อยู่ประจำบ้านคุณเจี๊ยบนี่นะ
เขาการันตีบอกว่านางเกดเนี่ยไว้ใจได้ค่ะคุณเจี๊ยบ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนางเกดเองเขาก็ตาบอดข้างนึงก็น่า สงสาร อ๋อเหรอ?
ชีวิตเขาก็สู้ชีวิตมาพอสมควรเหมือนกัน
เคยดูแลสามีฝรั่งที่ติดเตียง
หลังจากนั้นสองมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
คุณเจี๊ยบไปรับนางเกดมาด้วยตัวเองนะคุณผู้ชม
รับมาเข้าบ้านหลังจากนั้นระหว่างที่นางเกดอยู่บ้าน
คุณเจี๊ยบบอกสังเกตอาการเหมือนกันแหมมีท่าทีแปลก
ชอบยกชามข้าวออกไปกินข้างนอกคนเดียว

พอช่วงตกดึกเนี่ยชอบมายืนจ้องหน้าคุณพ่อเขา
นอนป่วยติดเตียงอยู่แต่ที่สงสัยคือ
ไหนแม่บ้านคนประจำบ้านคุณเจี๊ยบนี่นะ
บอกว่านางเกดดูแลผู้ป่วยติดเตียงได้นี่

จนกระทั่งวันที่สี่มกราคมค่ะคุณเจี๊ยบออกจากบ้าน
ช่วงนั้นตอนเย็นสามีเธอกลับไปที่บ้าน

ตามสภาพเลยค่ะถูกงัดถูกแงะนะคะ
สินในห้องหายไปชุดใหญ่เลย
ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องชุดใหญ่หายไปทั้งหมดเลย

คุณเจี๊ยบบอกว่านางเกดนี่นะอีกอย่างหนึ่ง

หม้อแกงเอาไว้บนเตาแก๊สในห้องครัว

คุณอันนี้เขาตั้งใจหรือเปล่า

คือถ้าตั้งใจนี่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
ถ้าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมาแล้วก็เกิดแบบระเบิดขึ้นมา

และอีกหนึ่งสิ่งที่คุณเจี๊ยบบอกโอ้โหอันนี้ฉันรับไม่ได้จริง
ทิ้งพ่อของเธอเนี่ยพ่อเธอนอนป่วย
คุณพ่อของคุณเจี๊ยบเป็นพระสงฆ์นะฮะอายุแปดสิบสองปีแล้ว
จมอยู่กับกองปฏิกูลอยู่ภายในห้องคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณเจี๊ยบกันหน่อยค่ะ
คุณเล่นกับความไว้ใจของคนเล่นกับความสงสาร
มันเป็นบาปกับตัวคุณเองอะค่ะ
คือมูลค่ามันอาจจะไม่ได้เยอะ
แต่ว่าทางจิตใจสำหรับคนที่เป็นลูก
ที่เจอภาพพ่ออยู่อย่างนั้นมันรับไม่ได้
นางเกดนี่นะคุณผู้ชมเคยเป็นข่าวมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ตำนานรักที่ยิ่งใหญ่
คราวนั้นพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะให้ความช่วยเหลือกันไป
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้า ปีที่ผ่านมานี่แหละ
คือตอนนั้นเธออยู่กับสามีชาวอังกฤษ
สามีท่านนี้ก็น้ำหนักตัวถึงสองร้อยกิโลกรัมนะคะ

เธอเองก็ต้องไปขอข้าววัดมาเลี้ยงดูครอบครัวค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วอะนางเกดหนีไม่หนี

มอบตัวที่สพพนมสารคามนะคืนของกลางทั้งหมดเลย
มาในชุดขาวเลยมาแบบคุณนายเลยนะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้าง
แล้วก็ทำอันตรายสิ่งกิดกั้นคุ้มครองคนหรือทรัพย์นั่นเองค่ะ
นางเกดยอมรับทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีด้วยค่ะ
ส่วนไอ้แก๊สที่เปิดทิ้งไว้เนี่ยต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งนะ
ว่าเป็นการตั้งใจหรือนางเกดแค่ลืมเอาไว้คุณผู้ชม
คุณรู้ไหมว่าตอนนั้นย้อนกลับไปตอนที่เป็นข่าวตอนที่พี่บินนำสิ่งของอะไรไปช่วยเหลือ
เพราะว่าเขาต้องดูแลสามีฝรั่งใช่ไหมที่มีน้ำหนักแล้วก็เยอะมากเนี่ยตอน
คือเอาจริงมีแต่คนเห็นใจเธอ แล้วคุณคนที่พี่คนที่เป็นเนี่ยนายจ้างเนี่ย ครับ
จะจ้างนางเกดมาดูแลแม่เนี่ยพี่เจี๊ยบใช่ไหมพี่เจี๊ยบบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยไปดูประวัติของนางเกดมาก่อนด้วยนะ
ไม่ใช่จะสุ่มสี่สุ่มห้าจ้างใครมาก็ได้ ปรากฏว่าเห็นนางเกดเคยมีข่าวเรื่องนี้และเป็นข่าวครึกโครมโด่งดัง
เธอก็เลยยิ่งมั่นใจว่าอู้น่าจะเป็นคนที่ดูแลผู้ป่วยติดเตียงได้เพราะเคยดูแลสามีตัวเองมาก่อน
ก็เลยคิดว่าน่าจะไว้ใจได้และด้วยความสงสารด้วยเธอก็เลยจ้างมา
แล้วตอนบอกว่าที่นางเกดติดต่อกลับมาหลังเป็นข่าวมีการพูดกับเธอด้วยนะพี่เจี๊ยบเล่าบอกว่า
บอกกับพี่เจี๊ยบทางปลายสายว่าหนูดังแล้วหนูเป็นข่าวแล้ว ฮะ
คือหายไปนานไม่ได้เป็นข่าวตั้งแต่ตอนนั้นไม่แน่ใจหรือต้องไปตรวจสภาพจิตเธอด้วยหรือเปล่านะคะ